พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไป

สวัสดีค่ะ

วันนี้แขกรับเชิญต้องยิ่งสร้างสีสัน

แถมท้ายด้วยว่าเป็นแขกรับเชิญแล้ววงเล็บมาเฟีย
ปกติเราไม่เคยเห็นพี่เอก ดูดวงสักเท่าไหร่

คือเป็นคนที่พอบอกเนี่ยมารายการนี้ ผมบอกตอนแรกเลยว่าไปเหรอเพราะเราไม่คนไม่ชอบดูดวง
เรื่องดวงเนี่ย ต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยไม่อยากจะรู้
ขอให้พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วเราเรามีลมหายใจ

ผมไม่ได้หวังว่าเฮ้ยปีนี้มันจะชง
ไม่ต้องชงชงเองก็ได้กินเองได้ไม่ต้องอะไรอะ

เป็นคนชอบความเป็นระเบียบเจ้าระเบียบ
แม้ว่าตัวเองจะไร้ระเบียบแต่ก็ชอบความเป็นระเบียบ

แต่ในวันหนึ่งข้าทำมาทุกอย่างนะข้าจึงจับผิดเองได้ไง

บอกอย่างนี้ ในห้องนอนพี่เนี่ยมดดำ
ถ้าพี่ออกมาจากห้องปั๊บเนี่ยใครเข้าไปเนี่ยพี่จะ รู้ พี่จะ รู้
อะไรที่พี่วางวางวางวางวางวางวางไว้
ใครเข้าไปจัดการหรือใครเข้าไปหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

พี่เป็นคนที่เจ้าระเบียบแต่ตัวเองเป็นคนไม่มี ระเบียบ ไร้ ระเบียบ
ไม่ใช่เพราะตัวเองขี้เกียจไม่มีเวลา

เทพประจำตัวเป็นเทพฤษีสร้างจากฤษีสิบเก้าตน
จึงมีนิสัยเป็นผู้เรียนรู้
ฝ่ายการเรียนรู้และพัฒนา
เรียนรู้ในทางลับและบางทีบางเรื่องที่รู้
รู้แป๊บเดียวไอ้คนที่ถ่ายทอดความรู้ตายตายตายนี่คือความเร้นลับของพี่เอกชัยอย่าง
อัลบั้มที่สองย้ายสังกัด
คือมันจำเป็นต้องย้ายเพราะสังกัดนั้นมันล้มไปแล้ว
แล้วมัน work ไหมล่ะพอย้ายมาแล้ว พอย้ายก็หาเพลงไม่เจอ
เพราะว่าเพลงที่มันได้มามันไม่ครบมันขาดเพลงเพลงหนึ่ง

ชื่อว่าเพลงพี่มีแต่ให้ก็คือเพลงแจ้งเกิด

พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่

โอ้ยเพลงนี้เคยเคยฟังนึกได้เลย
นี่แหละเป็นเพลงที่อยู่ในสิบสามเพลงที่ทิ้งไว้ใน ตอนแรกเดี๋ยว
บอกเราก่อนว่าชอบฟังเพลงหรือชอบไปเฝ้านักร้อง เออ
ชอบฟังเพลง ชอบฟังเพลง

ยุคอาจารย์ก็น่าจะยุคเฝ้านักร้องเหมือนกันแหละ
พี่เอกเดี๋ยวพี่เอกเป็นอย่างนี้ครับ
ผม ฝ่าจะมั่งมีหรือฝ่าจะสำเร็จได้ก็เป็นยามเด็กเสิร์ฟคนรับรถส่งตัวเองเรียน
เพราะฉะนั้นไอ้วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่วงการของคาเฟ่เฟื่องฟู
ใช่ แต่พอผมเริ่มดังเนี่ยคือปีสี่เจ็ดสี่แปดครับตอนนั้นมันร่วงโรยแล้วครับ
อัลบั้มที่สองเนี่ย เรา ผู้ร่วมวงของพี่เอกเนี่ย บอกชื่อแต่ละคนเนี่ยทุกคนรู้จักหมดเลย

เป็นนักร้องที่หน้าตาไม่ดี
เลยแบบว่าไม่ค่อยอะไร ใช่ได้แต่เสียง ไม่ครบไม่อยากคบ ไม่สานต่อ

ภาพรนครสวรรค์
ภพรเนี่ยมาเข้าเป็นหางเครื่องอยู่ในวงดนตรีพี่

มาเป็นหางเครื่องแต่ว่ายิ่งยงมาเป็นลูกวง
ตอนนั้นหน้ามันเหมือนงูเห่ามากตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ยังมีคุณเด่นชัยสาย สุพรรณ สาย สุพรรณ อืม
นี่คือคนที่เด็กปั้นพี่หมดเลย
ก็คืออยู่ในวงของอาสรรเสริญรุ่งเสรีชัยเป็นพี่เป็นหัวหน้าวงอยู่กับวงกับพี่

พี่เป็นหัวหน้าวงนำโดยเอกชัยศรีวิชัย แล้วก็พวกเด็กพวกนี้เป็นลูกทีม
อัลบั้มที่สองพี่คนนี้นั้นมีแต่ให้เป็นเพลงที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์ด้วย

ใช่คือมันเป็นเพลง เพลงคัดทิ้งแล้วเก็บมาเพลงคัดทิ้ง
แต่ปรากฏว่าดัง ทะลุ ดัง มาก

ดังมาจากคือเป็นเพลงช้าๆสมัยก่อน

ใครที่เป็นเจ้าพ่อมาเฟียในยุค

ถ้าเป็นยุคก่อนนั้นเขาจะขอเพลงนางใจ

ตอนนั้นยังเป็นนักร้องอยู่ใน

ไปไปไปไปตามงานต่างๆ
แต่ว่าไม่นานก็เป็นวงเลย เกิดวงดนตรีขึ้นมาปี สามสิบ ปี สามสิบ พี่พี่อยู่ในอยู่ในช่วงที่เฟื่องฟูอยู่นานแค่
จนมาถึงมาปิดเอาตอนเนี้ยตอน เมื่อ สองปีที่แล้วเนี่ยครับ เพิ่งจะมา ปิด

วงดนตรีที่ ครับยี่เอาไม่อ่า เกือบยี่สิบปีนะ

ก่อนจะมีหมากัดคือไอ้ตรงนั้นเขาเรียกมันดัง

คือเอาอย่างนี้ร้องเพลงไปในวงเนี่ย
พี่เป็นคนออกคนหลังหลังเพื่อน

แล้วมีคนร้องเพลงได้ตามเยอะมากเลย

นั้นตลอด ใช่เฮ้ยทำไมไม่ให้สักที จะจะ
ยิ่งยงแล้วตอนนั้นยิ่งยงเริ่มมาแรงเลย
คือร้องร้องไปลูกน้องในวงดังกว่า
มัน ทำให้พี่คิดอะไรได้ อาภาพรก็ดัง

ก็พอถึงเวลานั้นปั๊บเนี่ย
สิ่งแรกเลยก็คือตอนนั้นอะ
ลำบากมากก็บอกน้องบอก ครอบครัวทั้งหมดว่าอืม

ย้ายกลับไปบ้านไปอยู่ที่ใต้แล้วก็ไปตามความฝันของพ่อที่พ่อบอกว่า
วันไหนที่ไม่ทิ้งหนังตะลุงและไม่ทิ้งมโนรา
วันนั้นน่ะคือวันที่จะหาทางที่ความเป็นศิลปินของเจอ ซึ่ง อ๋อขึ้น เหมือน
เหมือนกับทั้งหมดพี่ใช้เวลาในการทำมาหากินร้องเพลงอยู่ในวงการลูกทุ่ง
มันมีถึงจุดหนึ่งเรียกว่าจุดจุดนิ่งแล้วกำลังไปถึงจุดที่มันลง

มันทำให้พี่ต้องกลับไปร้องเพลงที่บ้านเกิด
จะได้ไหม คนชื่อสดใสจะมาอาศัยอย่าให้มันนอน ถ้าสมมติว่าผมอาศัยเฉพาะเพลงอย่างเดียวนะมดดำน้องหนุ่มแหม่ม

แต่สิ่งที่เรายืนอยู่ได้และประคองเราได้ก็คือวัฒนธรรมต่างหาก
คำถามเด็ดที่จะต้องถามในค่ำคืนนี้
เขาบอกว่าดูจากเอกชัยศรีวิชัยแล้วเนี่ย
ซื้อที่ดินทีนี่น่าตกใจมาก
ความจริงแล้วคุณไม่ได้ร่ำรวยมาจากศิลปะวัฒนธรรมหรอก
คุณร่ำรวยมาจากการเป็นมาเฟียภาคใต้